คุณผู้ชมคงยังจำกันได้นะคะคลิปที่โด่งดังในช่วงต้นปีที่ผ่านมา
เรื่องของดีเจเก่งค่ะนายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐนะคะ
ถอยรถกระบะไปชนคู่กรณีในย่านดินแดงจนรถพังยับเลยทีเดียว
แล้วก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลอยู่ช่วงหนึ่งนะคะในวันนี้ค่ะ
แขวงพระนครเหนือนัดสอบคำให้การนายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐ
ซึ่งเบื้องต้นนายภัทรศักดิ์ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อหาค่ะ
นายภัทรศักดิ์เทียมประเสริฐหรือดีเจเก่งอดีตดีเจคลื่น แปดสิบเก้าจุดห้า
สวีทเอฟเอ็มที่ก่อเหตุถอยรถกระบะชนกับรถยนต์โตโยต้ายาริส
บริเวณถนนมิตรมัยตรีข้างสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นย่านดินแดง เดินทางมายังศาลแขวงพระนครเหนือ
สอบคำให้การในคดีความผิดขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ข้อหาทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายทางร่างกายและจิตใจ และข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ
ศาลได้อ่านและอธิบายคำฟ้องให้จำเลยฟังเป็นที่เข้าใจ ซึ่งนายภัทรศักดิ์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ศาลจึงมีคำสั่งนัดพร้อมคู่ความทั้งสองฝ่าย เดินทางมาศาลอีกครั้งวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้เวลา เก้านาฬิกา
คดีนี้ย้อนไปก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา โดยนายภัทรศักดิ์และนายกวินการศรีรือชา
สถาปนิกคู่กรณีขับรถปาดหน้ากันบริเวณถนนมิตรมัยตรี
คู่กรณีนั้นลงไปทุบกระจกของนายพัทรศักดิ์อย่างแรง
ทำให้เจ้าตัวเกิดความโมโหถอยรถกระบะของตัวเอง
ชนรถยนต์โตโยต้ายาริสของคู่กรณีถึงสามครั้ง
และมีผู้ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ก่อนที่จะนำมาเผยแพร่บนสังคมออนไลน์
แล้วก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์ วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของ นายภัทรศักดิ์เป็นวงกว้างทีเดียวค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเลย